ถ้าวันนี้วันเกิดใครก็ขอให้มีความสุข
แต่วันนี้วันเกิดของลูกช้างวัยสามขวบที่สวนสัตว์นครราชสีมา
เจ้าหน้าที่ให้ของขวัญไปพร้อมกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้
นั่นก็คืออาหารอะไรก็ได้เย็น

โอ้โหของขวัญเยอะมากคุณ

เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นครราชศรีมานะฮะ
นำผลไม้แช่แข็งไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดแตงโมสับปะรด
และอีกนานาชนิดมาจัดเรียงให้เป็นเลขสาม
ตามอายุเกิดให้กับเจ้าศรีมาช้างแอฟริกา

เพื่อเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของเขานะครับ
โดยพออาคมณีกุลนะฮะ
ผู้มนวยการสวนสัตว์นครราชศรีมาบอกว่า
หลังจากที่ลูกช้างแอฟริกาตัวนี้เกิด
ภายในสวนสัตว์ก็มีการประกวดตั้งชื่อ
จนได้ชื่อเขาว่าเจ้าศรีมา
เนื่องจากเกิดวันเดียวกับงานฉลองวันแห่งชัยชนะของเท้าสุรนาบรี
หรือว่างานย่าโม ซึ่งถือเป็นงานสำคัญวันหนึ่งของชาวโคราช
โคราชที่ดูรายการของเราส่งข้อความมาแทบทุกวันเลย
บอกว่าช่วงนี้มีการจัดงานวันแห่งชัยชนะของเท้าสุรนารี
คุณซัดดำส่งเข้ามาเป็นประจำบอกว่าเชิญชวนกันไปเที่ยวนะครับ
ส่วนลูกช้างตัวนี้ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญตัวหนึ่งของสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ
ทางสวนสัตว์เองจึงได้จัดกิจกรรมงานครบรอบวันเกิด สาม ปี
ให้กับเจ้าศรีมาด้วยที่มีความสำคัญเพราะว่าเกิดในสวนสัตว์นี้เลยนะครับค่ะ
นอกจากนี้ทางสวนสัตว์ยังได้เฝ้าดูแลสัตว์ชนิดต่างที่อยู่ภายในสวนสัตว์
เพื่อให้ผ่อนคลายจากความร้อนอีกด้วย
เด็กก็อยากกินแตงโมของสีมาด้วย

ร้อน ร้อนอยากกินอะไรเย็นๆชื่นใจนะฮะ